ดูเรื่องโจรก่อนฮะโจรก็คือโจร

ยังติดที่ขาเลยพักโทษ ยังติดอยู่ เลยอะ

ขโมยโลเล็กซ์แล้วขโมยไปขโมยมา
ได้ของกลับบ้านไปเกือบล้าน

หรือบริษัทก็ได้ข้างล่างเนี่ยเขาขายของ

คนร้ายรายนี้เดินมาเดินไปเดินไปแล้วก็เดินมาครับ

เดี๋ยว เลือกมีเวลาให้เลือกขนาดนั้นเลยอะไรฮะ

สบายนะฮะเดินไปยี่สิบนาทีกว่า

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดน่าจะประมาณเกือบจะเช้า
เรียกว่าเช้ามืดก็ได้ตีสี่ยี่สิบนาทีเวลาโดยประมาณของสิบแปดกรกฎาคมสุดท้ายแล้ว
ได้ของไปเพียบเลยลุงชัยวัดจิตนุพงศ์อายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของบริษัทนี้บอกภาวะ
ภาวะสองเรื่องคือเรื่องแรกเนี่ยโจรบุกบ้าน
เรื่องที่สองไอ้ตอนโจรบุกบ้านเนี่ยลูกอยู่ที่บ้านด้วยนะ
มีลูกนอนอยู่ที่บ้านด้วยเคราะห์ดีเหตุการณ์นี้มันไม่ได้ไปทำอะไรคนที่อยู่ในบ้านฮะ
แต่พฤติการน่าจะปีนมาจากระเบียงอาคารข้างๆแล้วมันมาเปิดบันเกต
กระจกบานเกร็ด ครับ งัดบานเกล็ดมันไม่มีเหล็กดัดอ๋อเปิดง่าย ค่ะ
พองัดบานเกร็ดเอื้อมมือเข้ามาเปิดประตูคราวนี้ก็เข้ามาได้อย่างง่ายดายนะครับ
เท่าไหร่ฮะลุงฮะ ห้า แสนมีภาพด้วยเรือน ทอง นี่
คือชอบถ่ายรูป แล้วเนี่ยหายไปเหรอหายไปครับห้าแสนบาท อันนี้ต่ำๆนะสร้อยคอทองคำสามบาท

กันอะเคยบุกมาแล้วรอบหนึ่ง คราวก่อนจำวันเวลาไม่ได้ โอ้โห
แต่คราวที่แล้วได้ไปประมาณสี่หมื่นบาท
ครั้งนี้มันอุกอาจกลับมาก่อเหตุอีกที
และครั้งนี้เนี่ยได้ไปประมาณสักเกือบจะล้านบาทฮะ
หลักหมื่นเป็นหลักแสน มันเจ็บปวดหัวใจ
ตรงไหนรู้ไหมไอโลเล็กมันของนอกกาย

โน้ตบุ๊กไม่มีปัญหาพระเครื่องมีคุณค่า

แจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วฮะที่ตำรวจภูธรในพื้นที่นะครับ
หวังว่าตำรวจจะตามคดีจับคนร้ายรายนี้ได้
ซึ่งยังมีกำไร อี เอ็ม ซึ่งอยู่ในการพักโทษติดขาหมอนี่อยู่เลยครับ